พร้อมของทัพนักกีฬาไทยเดี๋ยวทัพใหญ่เดินทางวันพรุ่งนี้นะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นว่ายน้ำเนี่ยล่าสุดพลเอกเจริญนพสุวรรณประธานฝ่ายกีฬาว่ายน้ำเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่า นักกีฬาสองคนที่ได้ตัวไปโอลิมปิกก็คือ
นวพัฒน์จะลงแข่งนะครับในท่าผีเสื้อสองร้อยเมตร
แล้วก็หนึ่งร้อยเมตรแล้วก็อีกคนคือเจนจีราจะลงไหว้ท่าฟรีสไตล์
สมาคมยอมรับว่าเป็นงานที่ยากมากในโอลิมปิกเบื้องต้นเนี่ยก็ไปแข่งกับตัวเองนั่นแหละครับ
ตั้งเป้าจะทำลายสถิติซีเกมของนักกีฬาทั้งสองคนที่ทำไว้ครับ
ส่วนญี่ปุ่นการแข่งขันครั้งนี้เล่าให้ฟังกันหน่อย
เขาจัดการชิงชัยกันสามร้อยสามสิบเก้าเหรียญทองจากทั้งหมดสามสิบสามชนิดกีฬา
มากกว่าโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่แล้วในปี สองพัน
ที่จัดชิงชัยกันสามร้อยหกเหรียญทองครับจากยี่สิบแปดชนิดกีฬา
ครั้งนี้เนี่ยก็มีเพิ่มห้าชนิดกีฬาเข้ามานะครับ
คือเบสบอล ปีนผาคาราเต้เซิร์ฟบอร์ดแล้วก็สเก็ตบอร์ดครับ
แล้วก็มีอีกห้าชนิดกีฬานะครับที่มีการชิงชัยเหรียญทองกันมากที่สุด
กรีธาสี่สิบแปดเหรียญนะครับนักกีฬาไทยมีสองคน
ที่ผ่านเข้าไปคือคิรินตันติเวศประเภทวิ่งหนึ่งหมื่นเมตร
กับสุเบนรัฐอินแสงครับนักกีฬาคว่างจักร
ตามด้วยว่ายน้ำสามสิบเจ็ดเหรียญทองนะครับ
ก็จะมีเจนจิราศรีสะอาดฟรีสไตล์ห้าสิบเมตรหญิงแล้วก็
นวพัฒน์วงเจริญผีเสื้อสองร้อยเมตรชายจักรยานยี่สิบสองเหรียญทอง
มีจุธาทิพย์มณีพันธ์ในประเภทถนนและมีมวยปล้ำนะครับ